ว่าไปนะพี่แจ๊กกะรีนของเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของละครเรื่องนี้นะคุณผู้
ใช่เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าตะลุยถ่ายทำมาปีกว่าแล้ว

งานนี้เนี่ยทำเอานางเอกดาวค้างฟ้าอย่างพี่แอนทองประสมถึงกับกรี๊ดออกมาเลย

เร็วถึงขนาดที่พี่แอนเนี่ยตั้งฉายาให้ว่า
เป็นผู้กำกับสับเป็ด
เออซึ่งตอนแรกพี่เคนฟังแล้วก็แบบเฮ้ยไม่โอเคเลยอะโกรธด้วยนะไม่เข้าใจว่าสับ
คืออะไรมีความหมายที่แบบมันแปลกมันไม่ดีหรือเปล่าแต่พี่แอนก็อธิบายให้เข้าใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าละครเรื่องนี้เนี่ยน่า
จะได้เคมีใหม่ของเคนแอนในยุคสองพันยี่สิบสองมาด้วย

ปิดแล้วค่ะใกล้แล้ว

แอนก็เลยให้ฉายาพี่เคนว่าเป็นผู้กำกับสับเป็ด

เขาบอกอะไรมาหาว่าเคนสับเปรตคืออะไร

บอกไม่ได้ช่วยแต่ทำเร็วคือเอ็นดูนา
คือเวลาไม่เล่นกันนานนานก็จะรู้สึกแบบมองหน้ากันแล้วอืม

สักพักก็กลับมายืนที่เดิมกันได้นะ

แอนอะได้เขาอะได้แบบไม่รู้ไม่เคยถาม

ด้วยการซื้อผลไม้สินค้าต่างเหมือนช่วงโควิดที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่แอร์เนี่ยจะกลับมาลุยงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังจนคิวแน่นแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะหรือว่ามีพ่อค้าแม่ขายคนไหนเนี่ย
เขาทักมาทักค่ะทักค่ะอุดหนุนซื้อของหน่อยค่ะ
พี่แอนคนสวยก็พร้อมช่วยเหลือเสมอนะคะ
สมกับเป็นนางฟ้าพี่แอนตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะเนี่ย
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือ

แต่ว่าถ้ามีจังหวะอะไรในชีวิต
ที่เราสามารถเข้าไปยื่นมืออะไรอย่างนี้ได้

แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่มาขอให้อุดหนุนนู่นนี่นั่น
เราก็ช่วยไปหลังบ้านก็มีอะไรอย่างนี้ นี่แหละนางฟ้าเดินดินตัวจริง เพราะพี่แอนก็เคยผ่านความยากลำบากมาก่อนเนี่ยรู้ว่าคนที่ลำบากมันเป็นยังไง เออพอเรามีเราก็แบ่งปันนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งเรื่องราวดีๆที่มันแบ่งปัน